คุณผู้ชมค่ะก่อนที่จะเล่าข่าวต่อไปนี้

ไม่ว่าจะตอบในใจงุมงำผ่านหน้าจอ

ถ้าคุณเป็นคนขับรถกระบะแล้วไปเลี้ยวตัดหน้า

เพราะว่ามีเหตุการณ์เกิดขึ้นนะคะรถกระบะคันหนึ่ง
ภาพมาเลยก็ได้นะคะรถกระบะคันหนึ่งค่ะ
เนี่ยเดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะเป็นรถกระบะสีดำน่ะคันหน้าค่ะ
เลี้ยวซ้ายเบี่ยงไปซ้ายแล้วก็พักสักพักหนึ่ง
เลี้ยวซ้ายตัดหน้ามอเตอร์ไซค์ของน้องนักเรียน

เนี่ยแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมน้องล้มลงไป
เป็นคุณคุณรู้ไหมว่าคุณชนเขาอะ

ทานโทษนะคะนั่นมอเตอร์ไซค์นะที่คุณชนไม่ใช่มด
อแล้วเขาซ้อนสองมาเสื้อสีขาวด้วยอะ
แล้วพอชนเสร็จปุ๊บแล้วก็หนีไปเลย
ล่าสุดเจอตัวแล้วนะคะเขาบอกว่าเขาไม่รู้จริง

ตอนนั้นเนี่ยนะหลังจากเกิดเรื่องเนี่ยเขาหนีไปใช่ไหม

ตามหาตัวคนขับรถกระบะสีดำคันนี้

คุณผู้ชมดูตามภาพเลยนะตัดหน้าเบียดชนมอเตอร์ไซค์ของน้องนักเรียนหญิง
โรงเรียนมุสลินมุสลินสันติธรรมมูลนิธิ
ทำให้มอเตอร์ไซค์ของน้องตกลงไปข้างทาง
คนขี่คนซ้อนเนี่ยสามคนได้รับบาดเจ็บกระเด็นตกจากรถ
ส่วนคนขับรถกระบะตอนนั้นเนี่ยไม่แม้แต่จอดรถลงมาดูให้ความช่วยเหลือ
ขับต่อไปเฉยเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นคือ
ช่วงเย็นของเมื่อวานนี้สักประมาณสี่โมงครึ่ง
บนถนนสายนครศรีธรรมราชบางปูช่วงบริเวณปากซอย
ใกล้โรงเรียนเบนจมราชูทิศนครศรีธรรมราช
ทีนี้ความคืบหน้าล่าสุดช่วงสายวันนี้
พ่อของนางสาวยายายังอีแตซึ่งเป็นน้องนักเรียนหญิงผู้บาดเจ็บนะคะ
เดินทางมาพบกับพนักงานสอบสวนสพนครศรีธรรมราช
มาแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน
เพื่อให้ติดตามคนขับรถกระบะคันก่อเหตุ

คุณพ่อของน้องเล่าบอกว่าพอเห็นคลิปตอนนั้นรู้สึกตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะก่อนเกิดเหตุ ลูกสาวเห็นแล้วนะว่ารถกระบะคันดังกล่าวเนี่ยตีคู่กันมา
แต่ก็ไม่คาดคิดค่ะว่ารถกระบะคันนี้จะเลี้ยวตัดหน้าเข้าซอยอย่างกระทันหัน
ลูกสาวตอนนั้นพยายามเบรกแล้วแต่มันไม่ทันมันกระชั้นชิดจริง
รถก็เลยถูกเบียดจนกระทั่งล้มลงนะคะ
คุณพ่อเล่าต่อบอกว่าตอนนั้นลูกสาวไม่รู้สึกเจ็บหรอกนะ
และรถจักรยานยนต์ก็ไม่ได้เสียหายมากนัก
มีเพียงรอยถลอกเล็กน้อยบังโครนหน้าแล้วก็ไฟหน้า
ลูกสาวตัดสินใจขับรถต่อกลับบ้าน
กระทั่งช่วงค่ำลูกสาวเอาล่ะตอนเกิดเหตุไม่เจ็บหรอก
พอค่ำสิอาการเจ็บอาการปวดมันก็ออกนะคะ
เริ่มปวดแขนข้างขวาขาข้างขวาแล้วก็มีอาการบวมแดงขึ้น
พ่อเลยตัดสินใจเดินทางไปแจ้งความ
เพราะกลัวว่าเหตุการณ์นี้จะส่งผลกระทบต่อการบาดเจ็บของลูกในภายหลัง
เอาล่ะไปแจ้งความให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็พาลูกไปตรวจร่างกาย
ต่อมาทนายความส่วนตัวของนางจุธามาศ
ขอสงวนนามสกุลนะคะอายุสามสิบปี
คนขับรถกระบะคันก่อเหตุเนี่ยพร้อมเจ้าหน้าที่ประกันภัยรถยนต์
ปรากฏตัวเลยค่ะเดินทางมาพบตำรวจ
เพื่อแสดงความรับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ทนายความส่วนตัวของคนขับรถกระบะบอกว่า
ตอนเกิดเหตุนางจุธามาศไม่ทราบว่าขับรถชนรถจักรยานยนต์
ของนักเรียนหญิงจึงขับรถเข้าไปในซอย
โดยไม่ได้จอดรถลงมาดู กระทั่งมาอุ้ยตายดิฉันขับชนเหรอ
เพราะว่าเห็นคลิปคลิปมันปรากฏในโลกออนไลน์
จึงเดินทางลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมา
เพื่อให้ตำรวจติดตามคนขี่มอเตอร์ไซค์

แล้ววันนี้ก็ตั้งใจดีว่าจะเดินทางไปพบผู้อำนวยการ

เพื่อให้ช่วยติดตามน้องทั้งหมดที่ตัวเองขับรถชน
แต่มาทราบวันนี้ว่าพ่อของน้องที่เป็นผู้บาดเจ็บ
เดินทางไปแจ้งความกับตำรวจเป็นที่เรียบร้อยแล้ว

แต่เอาล่ะอย่างน้อยก็ต้องขอบคุณด้วยนะ
ที่ยังอุตส่าห์แสดงความรับผิดชอบนะคะ
ฟังเสียงทนายความส่วนตัวของผู้ก่อเหตุหน่อยค่ะ
คนขับรถกระบะเนี่ยฝากขอโทษผู้บาดเจ็บด้วยนะคะ
พร้อมบอกว่าจะขอรับผิดชอบทุกอย่าง
โดยทนายความเนี่ยได้มีการเจรจาตกลงค่าเสียหายกับคุณพ่อของน้องที่บาดเจ็บ
สุดท้ายเรื่องจบลงด้วยดีค่ะ
มีบริษัทประกันภัยรถยนต์ก็ดำเนินการซ่อมมอเตอร์ไซค์ของน้องให้
จะให้ใช้งานได้สภาพตามปกติ
พร้อมกับมอบเงินเป็นค่าทำขวัญจำนวนหนึ่งหมื่นบาท
แล้วก็จะรับผิดชอบค่ารักษาพยาบาลของผู้บาดเจ็บทั้งสามคน

ส่วนเรื่องของคดีตำรวจมีการแจ้งข้อกล่าวหา
คนขับรถกระบะในข้อหาคือขับรถประมาท

แล้วก็มีการเปรียบเทียบปรับเป็นที่เรียบร้อยแล้ว